แต่ข่าวแรกคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

สายตัวเลขสายเสี่ยงโชคเนี่ยเชื่อแน่ว่าเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีกันแล้ว
แน่นอนชัวร์ตั้งแต่วันนี้เลย
เพราะอะไรรู้ไหมคะวันนี้บันเทิงไทยรัฐรวบรวมตัวเลขสวย

ปากกาเตรียมกระดาษจดได้เลยจ้า
คนแรกนะคะเรียกว่าปังมากจริงคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ

รอบนี้ก็เลยเอาให้ดูคนแรกค่ะเธอโพสต์แบบนี้เลยนะคะว่าสงสัยจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ่าที่บอกว่าถูกเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เนี่ยค่ะเลขที่เจ้าตัวบอกแฟนคลับก็คือเลขอายุค่ะ
อายุสองสามเด๊ะตรงกับ

สองอ้าวว่ากันไปคุณผู้ชม
คราวนี้นะคะจุดทูปขอพรจากองค์พ่อปู่พญานาคนี่นะคะ
บอกจะรับไปเลยแล้วก็หาซื้อลอตเตอรี่เลขนี้แหละค่ะ
ตามความเชื่อนะคุณผู้ชมจ๋าศูนย์ สอง สามหาลอตเตอรี่ก่อนจ้า
พี่แจ๊คไปหามาแล้วเลขนี้เห็นว่าเป็นไง
โอ้โหปังมากเพราะว่ามันตรงในใจพี่แจ๊กกะลินเช่นเดียวกัน
พี่แจ๊กกะรีนเรียนนิเทศจุฬารุ่นรุ่น
สิบสอง ทางไทยรัฐทีวีช่อง ก็พูดไป

จากน้องเนสกาแฟคุณผู้ชมขาต่อที่เลขเด็ดจากพ่อน้ำสองหน่อยไม่ต้องงง
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะงวดนี้บอกเลยมาเป็นพรวนเลยเออ
พี่มนต์สิทธิ์บอกถูกใจมากเลยเพราะว่าไอ้ตัวเลขที่เล็งไว้เนี่ย

ตรงกับปฏิทินถ้ำนาคาที่ถืออยู่ในมือ

บังเอิญไปเจอกับพี่เสรีรุ่งสว่าง

แฟนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

ต่อเนื่องกันที่เจ้าแม่ดวงดีคนนี้ค่ะ

ปกติเนี่ยพี่อ๋อมเขาก็ไม่ได้มีเลขเด็ดอะไรมาโชว์นะ

แต่รอบนี้ไม่สามารถรอดพ้นสายตาบันเทิงไทยรัฐไปได้จริงคุณผู้ชม
เดี๋ยวตั้งใจดูคลิปนี้พร้อมกันนะ
เธอเล่าว่าตัวเองซื้อลอตเตอรี่ผ่านช่องทางกองสลากออนไลน์

เพราะว่าพี่อ๋อมเนี่ยกำลังกดหาตัวเลขที่ตัวเองอยากได้อยู่
จะเป็นเลขอะไรไปส่องพร้อมกันค่ะ
จอมทัพเขาให้เลขมาละ รวยเลยนะรางวัลที่หนึ่งนะเพียงเพียงเพียง เอาล่ะเราเห็นและเลขที่พี่อ๋อมพยายามจะ search หาซื้ออยู่
คือนิดนึงได้ไหมคือว่ามันใกล้กับวันที่ห้าธันวาคมนะ

คุณผู้ชมค่ะไปต่อดีกว่ายังไม่สาแก่ใจอีช้อยจ้ะ

คุณผู้ชมอยากฟังเราเชื่อแบบนั้นขับรถกลับบ้าน
จ้ะแล้วไปเจอนี่เลยน้องตัวเงิน
ตัวทองตัวเบอร์เริ่มไปเลยจ้ะกำลังเลงอยู่เลยว่าเออจะเข้าแถวไหน อะไรห้าอะไรห้าพี่แจ๊คบอกห้า

บ้านเลขที่เนี่ยเก้าห้าไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อแฟนคลับอยากนำไปเสี่ยงโชคกันบ้าง

เออแล้วตัวเงินตัวทองไม่ได้เข้าบ้านเดียวนะ
เข้าอีกเข้าบ้านคุณอาร์ตพระสุทธิ์คุณผู้ชม

จังหวะที่น้องตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้านคุณผู้ชม
ฟังให้ดีนะจ๊ะเข้ามาจากบ้านเลขที่
เก้าสี่ แล้วต่อบ้าน เก้าห้า แล้วออกบ้านเก้า

ให้สังเกตดีเลขมันซ้ำกันเก้าห้า

อันนี้เป็นความเชื่อนะคะส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
ส่วนตัวคืออย่างที่บอกไปห้าธันวาคม

แล้วแต่ความเชื่อนะคะปิดท้ายเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้
ปังไปอยู่ที่ลูกกระตันยูค่ะน้องเบสค่ะ
ลูกสาวสุดสวยของพี่สมรักค่ะ

ทำงานเก็บเงินซื้อรถตู้ใหม่เอี่ยมป้ายแดงดูหน้าจอเลยจ้า
พ่อแป้พี่น้องดูได้เลยนะคะทะเบียนป้ายแดงที่ว่านั้นนะคะ
โอ้โห พอผ่านสี่ เจ็ด แปด เจ็ดนี่ดิฉันให้มันจะได้สโลตามไงคุณผู้ชม
คือความน่าดูความน่ารักแบบนี้นะคะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่เชื่อแน่ว่าทุกคนที่ดูไทยรัฐทีวีทุกคนจะรวยแน่นอนนะคะ
ว่าน้องเบสเอารถคันนี้ไปรับพี่สมรักด้วยใช่ไหม
ใช่คุณผู้ชมเจ็ดวันเนาะถูกต้องนะคะพูดถึงน้องเบสเนี่ยแหละค่ะอย่างที่เชอรี่บอกไปค่ะ
ลูกกระตันอยู่ที่แท้จริงนะคะก็ไปรับพี่สมรักค่ะ
คุณผู้ชมจำข่าวได้ไหมคะก่อนหน้านี้นะคะที่สจดอมค่ะ
ข่าวเศร้าข่าวเศร้าใช่นะคะแล้วเขามาเกี่ยวพันกับพี่สมรัก
แกก็เลยไปทำบุญเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยอุทิศให้นะคะ
ภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเป็นภาพที่น้องเบสโพสต์นะคะ
ก็คือไปรับคุณพ่อหลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมกันนะคะ
หรือว่านครร้อยถ้ำนะคะซึ่งอย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชม
พี่สมรักปฏิบัติธรรมในถ้ำนุ่งขาวห่มขาวถือศิลปอย่างเคร่งครัด

เมื่อวานนี้นะคะครบกำหนดแล้วค่ะลูกสาวคนสวยก็เดินทางไปรับ

นะคะก็บอกว่านับจากนี้ก็ขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตคุณพ่อนะคะ
ต้องยอมรับพี่สมรักแกเจอหลายมรสุมมากจริงค่ะนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะพี่สมรักตั้งใจอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญครั้งนี้
ให้กับสจดำแล้วก็ครอบครัวที่เป็นข่าวโด่งดังเมื่อช่วงต้นเดือนนั่นเองนะคะ
ก็เป็นความเชื่อนะคะแล้วก็สาธุเนี่ยแหละค่ะแล้วก็วนกลับมาที่รถคันใหม่
ก็เป็นรถคันนี้นี่แหละค่ะทะเบียนบอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ
ที่ไปรับคุณพ่อนี่ บุญกระตันยู
ส่งให้เขาเนี่ยเลขนี้ปังก็ได้ใครจะไปรู้